วันนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนำโดยพันตำรวจโทกรวัตรปานประภากร
ก็มีการแถลงนะคะผลการตรวจสอบพบรถยนต์ลัมโบกินีของผู้กำกับโจ้นั้น
เป็นหนึ่งในรถหรูที่ถูกดำเนินคดีเลี่ยงภาษีค่ะ ครับ
ตามที่ปรากฏเป็นข่าวกรณีพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล
ภูมิกับสพเมืองนครสวรรค์ได้มีการครอบครองรถยนต์จำนวน ยี่สิบเก้า คัน
แล้วก็มีรถยนต์หรูรวมอยู่ในนั้นด้วย พันตำรวจเอ่อ
พันธุ์ตำรวจโทกรวัตรปานประพากรอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
วันนี้แถลงนะคะผลการตรวจสอบฐานข้อมูลระบบบริหารคดีของ ดี เอส ไอ
พบว่ารถยนต์ของภูมิกับโจ้นั้นที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เป็นรถยนต์ในคดีรถหรูนำเข้าสำแดงราคาต่ำกว่าความเป็นจริง
เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีค่ะ รถคันนี้ก็คือรถยี่ห้อลัมโบกินี่ล่ะค่ะ
รุ่นอเวนทดอร์มูลค่า สี่สิบแปด ล้านที่คุณณัฐพงษ์ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ละค่ะ
คดีนี้ ดี เอส ไอ ได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
ซึ่งเป็นผู้นำเข้ารถยนต์รวมแปดคนไม่รวมภูมิกับโจ้นะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบนั้นเป็นเพียงผู้ซื้อแล้วก็มีชื่อเป็นผู้ครอบครองคนแรก
หลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนผู้ครอบครองไปนะคะคดีนี้มีผู้ต้องหาแปดคน
กระทำความผิดตามพรบศุลกากร พรบภาษีสรรพสามิตและปอาญาที่ทำให้รัฐขาดภาษีอากรรวม สามสิบเอ็ด ล้านบาท
คดีนี้ ดี เอส ไอ ได้ส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี หกสอง
ปัจจุบันคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาของอัยการสูงสุด สำหรับคดีรถหรูหลีกเลี่ยงภาษีที่ ดี เอส ไอ
ดำเนินการนั้นมีการดำเนินคดีทั้งหมดจำนวน สองร้อยสิบหก คดี มีการสอบสวนเสร็จสิ้นและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการพิจารณาแล้ว
หนึ่งร้อยห้าสิบ คดี และยังอยู่ใน ระหว่าง การดำเนินการอีก หกสิบหก คดีค่ะ รถคันนี้ ได้มีการสำแดงการเสีย ภาษีซึ่ง